คุณผู้ชมคะไปที่โคราชนครราชศรีมากันหน่อยนะคะ
ไปดูคดีที่ผู้ต้องหาชำแหละเนื้อหมีควาย

ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้ต้องหาวันนี้เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจอีกหนึ่งคน
รวมเป็นสองคนแล้วนะคะแล้วก็ตำรวจเองก็มีการตั้งสองข้อหาหนักด้วยค่ะ
ตำรวจภูทรหมู่ศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ก็คุมตัวนายอภิวัฒนินสนทิอายุ สามสิบสาม ปี
ฝากขังที่ศาลจังหวัดศรีคิ้วนครราชศรีมา
หลังถูกจับกลุ่มได้พร้อมกับของกลาง
ชำแหละแล้วก็เตรียมที่จะส่งขาย
ผู้ต้องหาอ้างแบบนี้บอกว่าไม่ได้เป็นคนฆ่าหมีควาย
แต่มีคนมาบอกว่าพบหมีควายติดบ่วงกับดักตาย
ก็เลยนำรถกระบะไปขนมาแล้วก็ชำแหละไว้กินแกล้มเหล้า
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะแบ่งขายแต่ตำรวจเองก็บอกว่าไม่ปักใจเชื่อนะคะ
ก็เลยมีการสอบสวนขยายผลคดีนี้ที่เกิดขึ้น
มีผู้ร่วมกระทำผิดสองคน
ล่าสุดนายสุรศักดิ์กรงรามอายุ สี่สิบ ปี ผู้ต้องหาที่ร่วมกันชำแหละหมีควาย
ก็ติดต่อขอมอบตัวแล้วนะคะ
จึงมีการนำตัวมาสอบปากคำแล้วก็ส่งตัวไปขออำนาจศาลฝากขังในวันนี้พร้อมกัน
กับผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งที่มอบตัวก่อนหน้านี้
ตำรวจก็มีการตั้งข้อหาสองคน
คือร่วมกันล่าป่าสัตว์ป่าห่วงห้าม
และมีซากสัตว์ป่าห่วงห้ามไว้ในครอบครอง
พร้อมคัดค้านการประกันตัวอันนี้ในชั้นสอบสวนนะ
แต่ว่าญาติเองได้ยื่นคำร้องขอประกันตัวในชั้นศาล
สารท่านเองได้อนุญาตให้ประกันตัว
โดยใช้เงินสดคนละ สามหมื่น บาทเพื่อออกมาต่อสู้คดีค่ะ
คดีนี้ตำรวจสืบทราบว่ามีผู้ร่วมกันชำแหละหมีควายสามคน

ส่วนอีกรายแม่ของผู้ต้องหาบอกว่าจะเดินทางมอบตัวตำรวจในวันนี้
แล้วก็ขอเวลาสองวันจะนำลูกชายมามอบตัวให้กับตำรวจ
พร้อมกับบอกเลยนะคะบอกว่าลูกชายเนี่ย
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการชำแหละหมีควายตัวนี้
ซึ่งตำรวจผ่อนผันให้ตามที่ร้องขอ
แต่ตำรวจบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มาตามที่กำหนดเนี่ยนะคะ
ก็แน่นอนว่าจะออกหมายจับต่อไปด้วย